เรื่องความเชื่อเขาบอกว่าก็ทำกันเป็นประเพณีแล้วล่ะ
แต่มันเริ่มต้นจากการที่คนในหมู่บ้านไม่สบาย
เขาก็เลยมารวมตัวกันทำพิธีแบบนี้เพื่อความสบายใจ
เดี๋ยวจะพากันไปที่จังหวัดศรีสะเกดครับ
เสียงจังหวะดนตรีแบบนี้ฟังแล้วเนี่ยนะ

ว่าจะเป็นพิธีกรรมที่มีดนตรงดนตรีเข้ามา

ห้วยเหนืออำเภอคุขันจังหวัดศรีสะเกด

เขาบอกว่าต้องทำพิธีแบบนี้แต่จุดเริ่มต้นของพิธีเนี่ย
มันเริ่มจากการที่มีคนในหมู่บ้านป่วยแล้วไม่ทราบสาเหตุ
คุณต้องเข้าใจก่อนนะสมัยก่อนยังไม่มีเรื่องทางการแพทย์ที่พัฒนาจนถึงปัจจุบันแบบนี้
แล้วทีนี้เขาก็ทำพิธีกรรมแบบนี้กันมาเนิ่นนานจนมาถึงปัจจุบันมันจนกลายเป็นประเพณีไปแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะนิยมจัดประเพณีลักษณะแบบนี้ในช่วงมกราคมจนถึงเมษายนเห็นไหม

และจะจัดในช่วงที่เขาบอกว่าดอกทองกวาวบานสะพรั่งอีกต่างหาก

เขาบอกว่าการทำพิธีเนี่ยฮะชาวบ้านเขาก็จะมารวมตัวกันเป็นกลุ่มแบบนี้
และจะไปเชิญผู้ที่เป็นหมอหมอของชาวบ้านคืออะไร
ร่างทรงนั่นเองฮะมาทำพิธีสื่อสารกับผีบรรพบุรุษ
เพื่อถามเรื่องราวเจ็บป่วยเป็นอะไรมาแล้วป่วยเป็นอะไร
ตรงไหนที่ว่าเจ็บตรงไหนที่ว่าไข้จะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันออกไป
ช่วงการทำพิธีได้ยินเสียงเพลงไหม ค่ะ
นี่ศรีสะเกดก็ไม่ขาดแคลนนะจ๊ะ เพราะว่า
อ่าก็มีแคนเป่าอยู่ตลอดเวลาเออเสียงเพลงมาแบบนี้นะครับ
ผีเข้าร่างปั๊บอาการตัวสั่นเลยนะฮะชาวบ้านก็ถามสิถามหมอ
นี่เป็นร่างทรงเขาป่วยแบบนี้ป่วยแบบนั้นจะรักษายังไง
หมอเขาก็จะบอกไปบอกไปแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะ
ทำไปเพื่อรักษาทางใจซะมากกว่าเพราะอาการป่วยบางอย่างเนี่ยนะฮะ
มันไม่สามารถรักษาด้วยยาได้อย่างเดียว อืมกำลังใจนี่แหละนะคะ
เป็นสิ่งที่เริ่มต้นทำให้กำลังกายดี ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะ